ท่านผู้ชมครับเราก็ยังพยายามตามหาเรื่องของครอบครัวหรรษากันอยู่
ค่ะนะยังไม่เจอนะห้าคนในครอบครัวนะความจริง
เด็กเล็กอาจจะไม่ต้องนับอะนะเอาเป็นว่าพ่อกับแม่แล้วกันแล้วก็คนที่เป็นลูกสาวคนโตเนี่ยนะ
ก็อย่างที่ท่านทราบแล้วครับไปก่อเหตุตระเวนไปในหลายหลายวัดนะครับ
คลิปไว้ ถูกต้อง แล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหมาจับหน้าอกลูกสาวผมอย่าง
อันนี้เป็นภาพล่าสุดที่เป็นข่าวดังนะแต่เป็นคลิปตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
ครอบครัวนี้มาอาศัยอยู่ที่วัดแล้วก็พยายามจะขอเงินพอไม่ได้ก็ให้ลูกสาวมา
กอดแล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอาไปแจ้งความ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านเจ้าวาดนะตามข้อมูลที่เราได้ก็คือตั้งแต่
เกิดเรื่องตั้งแต่ต้นปีเนี่ยแล้วมีคลิปมาดังในช่วงเวลานี้
ท่านก็เลยเข้าไปนั่งบำเพ็ญกุศลนะครับไปสวดมนต์อยู่ในป่านะครับ
ยังหาไม่เจอนะแต่วันนี้เราคุยกับทางพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งนะครับ
อยู่ที่วัดเกรดแก้วเกี่ยวกับข้อมูลของครอบครัวนี้
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่านเจ้าวาดถูกกระทำ ต่างต่างจังหวัด ต่างจังหวัดเรื่องเรื่องที่ว่าเกิดขึ้นตามคลิปนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคือโยมเขาสร้างสถานการณ์สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะว่าแกล้งพระไม่เคารพพระแล้วก็ไม่พอใจกับพระที่อยู่ในวัดคือได้เงินน้อยแล้วก็มาอยู่แล้วก็มาอ้างบุญคุณว่าตัวเองเนี่ยมาช่วยเหลือวัดทั้งๆที่ว่าเพิ่งมาอยู่แค่ไม่กี่เดือนเองโยม

อย่างที่ลบบุรีเนี่ยมีคนออกมาเปิดเผยว่าครอบครัวหันศา
เนี่ยเคยมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่นะแล้วบ้านเช่าเนี่ยทำเป็นตำหนัก ให้ลูกเนี่ยแต่งตัวเป็นเนรไปยืนตามตลาด
ไปหลอกเรียรายเงินจากคน นี่ฮะพอพระพอชาวบ้านพอเจ้าหน้าที่ไปตักเตือนขับไล่ออกจากพื้นที่ก็ถูกด่า ค่ะ
แล้วก็จะทำแบบเหมือนที่สระบุรีโดนอะ จะมาไล่กอดพระจะมาทำร้ายเจ้าอาวาสอะไรพวกนี้นะครับ อืม
ก็คือมาเป็นแพทเทิร์นเดิมเลยแหละ ถูกต้องวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับพระที่วัดในจังหวัดลบบุรีนะครับท่านให้ข้อมูลนะครับ
เจ้าวาดวัดสะพรานจันทร์ตะบนห้วยโป่งอำเภอโคกสำโลงนะครับ
ท่านก็เกือบจะตกเป็นเหยื่อของครอบครัวหันศาเหมือนกัน วัดสะพรานจันทร์นะครับ
ก็ไปถามเรื่องนี้กับท่านพระครูสังครักษ์ธนสรรนะฮะท่านเจ้าวาดนะครับ
ได้ข้อมูลว่าครอบครัวหรรษาเข้ามาในพื้นที่ลบบุรีเมื่อช่วงเมษายนถึงมิถุนายน
แสดงว่ามาหลังจากเหตุการณ์ที่วัดที่สระบุรี
เพราะเหตุการณ์ที่สระบุรีเนี่ยที่เป็นคลิปดังตอนนี้
คือมกราคม ใช่ค่ะต้นปีวันที่ยี่สิบสอง
แต่วัดที่ลบบุรีเนี่ยที่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเมษาถึงมิถุนา อ๋อก็เพิ่งไม่นานมาเนี้ย
สองสามเดือนที่ผ่านมาเอง ถูกไล่ไปจากคลิปนี้นะ
ก็เลยหนีไปอยู่ลบบุรีนะครับ เจ้าวาดวัดสะพรานจันทร์บอกว่า
ปลายเดือนเมษายนมีชาวบ้านเห็นคนแปลกหน้าครอบครัวหนึ่ง
ขับรถกระบะนิสสันมีหลังคาทึบติดกระบะหลัง
หมายเลขทะเบียนถอถุงชอชิงหนึ่งหกเก้ากรุงเทพมหานคร
ขับมาที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนบ้านสะพรานจันทร์
ตอนนั้นชาวบ้านทุกคนก็แตกตื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่า อันนี้ ขับกระบะมาเหรอคะ?
อะไรนะฮะ ถูกต้อง ขับกระบะมาที่ลบบุรี ตอนไปสระบุรีนั่นขับรถเก๋งนะ
เพราะเป็นช่วงเฝ้าระวังโควิดสิบเก้าอยู่ อยู่อยู่คนแปลกหน้าเอ้ามา
ทั้งครอบครัวเข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วกักตรงกักตัวตรวจสอบ
ตามมาตรการสิบสี่วันอะไรยังไงอะ
เขากักกันหรือเปล่าปรากฏไม่ได้กักอะไรด้วยนะครับ
แล้วมีคนโกนผมนุ่งขาวห่มขาวอยู่สี่คน
มีสมเนรหนึ่งรูปชาวบ้านก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เพราะดูแล้วแบบมันแปลกค่ะ
พอจะไปตรวจสอบครอบครัวนี้ไหวตัวทัน
ขับรถหนีฮะออกจากหมู่บ้านไปอยู่ที่อื่น
จนกระทั่งพระครูสังครักษ์
เจ้าวาดวัดสะพรานจันทร์ท่านทราบเรื่องจากชาวบ้าน
ว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีเนรมาด้วย
ท่านก็เลยไปคุยกับคนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็บอกว่าเออเป็นเนรนี่ไม่ควรมาพักอยู่ที่บ้านแบบนี้นะ
ถ้าจะบวชก็ต้องบวชแล้วก็มีสังกัดวัดบวชเนรแบบถูกต้องแบบไหนอะไรยังไง
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะครับ ถ้ามีใบต้นสังกัดเนี่ยว่าเออบวชมาถูกต้องจริง
มีวัดต้นสังกัด แล้วเนรจะมาจำวัดที่วัดสะพรานจันทร์อันนี้ทางวัดก็ไม่ขัดข้อง
แต่ลูกสาวคนโตของครอบครัวนี้กลับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทำท่าเหมือนกับจะถ่ายคลิป
ส่วนคนอื่นในครอบครัวมายืนล้อมหน้าล้อมหลังท่านเจ้าอาวาส

ท่านทราบข่าวจากชาวบ้านท่านก็เป็นห่วงว่าเออมีเนรอยู่รูปหนึ่งด้วย
ท่านก็เลยมาถามว่าเออมายังไงล่ะสมเนรมาอยู่ยังไง

คือบวชแล้วเนี่ยเป็นเนรก็ต้องอยู่วัดไม่ใช่ว่าเป็นเน

เป็นเนรแล้วมาอยู่กับพ่อกับแม่อย่างนี้อันนี้ไม่ได้นะ
ปรากฏว่าพอถูกล้อมหน้าล้อมหลังถ่ายคลิปนะครับ
พระครูท่านก็ตัดสินใจเดินออกมาฮะแล้วก็ไปหาชาวบ้านนะครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันกันนะ
ชาวบ้านก็กันไม่ให้ครอบครัวนี้มาเข้าใกล้
ก่อนจะถูกคนที่เป็นคู่สามีภรรยาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายนะครับ
ลักษณะเหมือนกับจะยั่วยุให้พระกับชาวบ้านเนี่ยโมโห
คือวันนั้นถ้าใครหลงกลนะไปตอบโต้เนี่ย
ถูกถ่ายคลิปแบ็คเมลว่าจะแจ้งความแลกเงินแน่
ถ้าไม่อยากถูกแจ้งความต้องแลกเงินจะได้จบเรื่องแบบนี้
แต่วันนั้นไม่มีใครหลงกล นี่ฮะครอบครัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ครอบครัวหันศา พระครูสังครักษ์นะครับท่านบอกว่ารู้ข้อมูลเรื่องนี้มา
ก็เพราะว่าเห็นข้อมูลในไลน์กลุ่มของพระด้วยกันที่ประกาศเตือนเรื่องครอบครัวหรรษา
ว่าจะมาอยู่ในพื้นที่มาหลอกถ่ายคลิปประจานแล้วก็เรียกเงิน
เหยื่อที่เป็นพระสงฆ์นะครับซึ่งท่านมองว่าครอบครัวนี้คงทำงานกันเป็นทีม
แล้วมืออาชีพมาก เพราะคนเริ่มโวยวายเนี่ยจะเป็นผู้ชายก่อนนะ
หลังจากนั้นจะมีลูกกับเมียเนี่ยมาล้อมหน้าล้อมหลังเหยื่อไว้เหยื่อคือพระนะ ค่ะ
พระท่านก็จะแบบเหมือนกับว่าถูกผู้ชายโวยวายท่านก็อาจจะแบบไม่ได้ระวังตัว
แต่พอรู้ตัวอีกทีนึงก็คือ ภรรยากับลูกสาวเมียกับลูกสาวเนี่ย
ดักหน้าดักหลังพระแล้ว ได้จังหวะปุ๊บก็ กระโดดกอดพระเลย ก็คือล้อมเลยอะ
แล้วฝ่ายตัวพ่อเนี่ยตัวผู้ชายก็จะถ่ายคลิปแล้วก็จะเป็นเหมือนกับที่สระบุรีแบบนี้นี่ไง
ฟังท่านเจ้าอาวาสวัดสะพรานจันทร์ที่ลบบุรีนะฮะ
กลัวเป็นข้อกรหาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ได้เข้าไป สอบถาม ว่ามาจากไหนมาอะไร
ทำไมถึงพาเนรมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้ทำไมไม่เอาเนรไปเรียนหนังสือ
เอาไปอยู่วัดจะดูเหมาะสมกว่าอะไรอย่างนี้เนอะ
อาจารย์วันนั้นถ้าโมโหก็อาจารย์ก็ไม่แน่ใจเนอะ
เพราะกล้องก็ตั้งเตรียมพร้อมหมดแล้วอาจารย์ก็ไม่แน่ใจโทรศัพท์ก็ตั้งแล้วอะไรอย่างนี้
ทางที่ดีก็ เราก็ถอยออกมาเนาะอาจารย์ก็ไม่ไม่ยุ่งมากเพราะคือว่ากลัวจะปัญหาจะเป็นบานปลาย
ซึ่งอาจารย์ไม่รู้เลยก่อนหน้านี้ว่าเขาทำอะไรมาว่าเป็นยังไงมา
อาจารย์มาเห็นคลิปอาจารย์ก็ตกใจเนอะว่าเป็นถึงขนาดนี้ทำได้ถึงขนาดนี้
ซึ่งเขาเดินล้อมรอบอาจารย์อาจารย์ไม่คิดเลยว่าเขาจะมา รูปแบบนี้
แต่อาจารย์ก็คือพยายามกันออกว่าห้ามห้ามเข้าใกล้ตัวพระอาจารย์ให้เดินออกไปข้างนอก

ที่เข้ามาที่ลบบุรีเนี่ยเขามาอยู่บ้านเช่า

วันนี้นะครับคุณนัทพงศ์นะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูบ้านเช่าหลังนั้นนะครับ
ที่เคยมาอยู่นี่ฮะชาวบ้านก็พาไปดูบอกนี่ไง ครอบครัวหรรษาเนี่ยเคยมาอยู่ที่นี่
น้องก็พาคุณนัทพงศ์ไปดู
บอกพี่เดินระวังสะดุดนะผมยังสะดุดเมื่อกี้

คุณไปแซวน้องเขาทำไม นี่ฮะเราไปตรวจ
นะครับมีผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับก็คือผู้ใหญ่สมจิตขำปาน
นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านสะพรานจันทร์เนี่ยมาเปิดประตูแล้ว
ก็พาทีมข่าวเราเข้าไปดูนี่ครับ บ้านหลังนี้นะฮะครอบครัวหรรษา
เคยมาเช่าอยู่ในบ้านไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วนะครับข้าวของ
เครื่องใช้อะไรของครอบครัวหันศาไม่มีอยู่เลยนะครับก็เป็นบ้าน
ไม้แบบเนี้ยฮะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านสมจิต
เอารูปภาพให้ทีมข่าวเราดูนะครับบอกว่าเมื่อก่อนในบ้าน
ครอบครัวหันศาเนี่ยตอนที่มาเช่าอยู่เนี่ยจะนุ่งขาวห่มขาว
ทำแบบเนี้ยเหมือนกันทุกคนในบ้าน แล้วด้านในบ้านจะมีรูป ค่ะ
เกจิชื่อดังพระอาจารย์ชื่อดังจากวัดต่างๆแปะอยู่ที่ผนัง
บ้าน ห้องโถงในตัวบ้าน จะมีเทียนพรรษาเล่มใหญ่ อ่าอย่างนี้ฮะ อืม
ลักษณะแบบนี้ฮะตอนที่มาอยู่คนอื่นเนี่ยนุ่งขาวห่มขาว ทุกคน
โกนผมหมดเลยนะ ถูกต้องผู้หญิงก็โกนผมส่วนคนเล็กลูกชาย
เหมือนสามเณร และข้างหลังก็จะมีเทียนพรรษาเป็นเล่มเล่มมี อ่า
ที่วางอะไรพวกเนี้ยคือลักษณะทำเหมือนกับ ให้เป็นตำหนัก
เป็นที่พักของสงฆ์ของคน เหมือนคนทรงศิลป์ถือศิลป์ อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อะไรแบบเนี้ยมาเช่าบ้านอยู่นะครับค่าเช่าบ้านเนี่ย
เขาจะจ่ายกับเจ้าของบ้านโดยตรงอะเดือนละพันห้านะ ครับ ค่ะ
ก่อนจะมาอาศัยเนี่ยนะทางชาวบ้านก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขามาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
คือพอมาถึงก็มาอยู่เลยนะแล้วท่าทีก็แปลก
ไม่เหมือนกับคนทั่วไป อืม แปลกยังไงคุณผู้ชมมาดู
กิจวัตรประจำวันและพฤติกรรมของครอบครัวหรรษากันนะคะ ครับ
ทุกเช้าประมาณสักตีสี่ทุกคนลุกขึ้นตื่นอาบน้ำ
นุ่งขาวห่มขาวจุดทูบสวดมนต์ไหว้พระทำพิธีกันในบ้านค่ะ
ตีสี่นะหลังจากนั้นก็จะขับรถออกไปตามตลาดต่าง
ไล่ไปตั้งแต่อำเภอโคกสำโรงอำเภอเมืองอำเภอบ้านหมี่
เพื่อที่จะให้ลูกวัยเจ็ดขวบที่แต่งตัวเป็นสามเณรนะคะไปยืนถือบาทรอคนมาทำบุญ
ครับ อืม ก็รอคนมาใส่บาทอะเนาะ
ครอบครัวนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้วนไปเกือบสองเดือน
จนกระทั่งมีตำรวจฝ่ายปกครองท้องถิ่นแล้วก็อาสาสมัครของอำเภอโคกสำโรงมาตรวจสอบ
เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดระบาดก็ต้องมาตรวจสอบเรื่องของเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะถือว่าครอบครัวนี้เข้าพื้นที่มาโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ไม่ได้มีการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการด้วย
นี่ไงฮะนี่ดูภาพตอนที่วันที่เข้ามาตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่โดนด่ากราดไปหมดเลยแล้วก็เนี่ยโดนถ่ายคลิป
คนที่อยู่ข้างบนนี่ยืนถ่ายคลิปเลยนะฮะ ใช่ค่ะ เขาจะออกประมาณตีสามออกไปบิณฑบาตในในเมืองลพบุรีตอนนั้นแม่ก็คิดว่าช่วงนั้นเป็นโควิดคิดว่าเขาเป็นคนต่างจังหวัดอะไรคือจะมาตรวจสอบดูพอพอแม่ทราบว่า เขา
ไม่ใช่คน ในจังหวัดลบบุรี พอรู้ว่ามาจาก เป็นคนพม่าหรือมาจากไหนเนี่ยแม่ก็เลย ให้ปอ ทุกทุกองค์กรแล้วก็ก็มามาบอกว่าเออนี่นะ
มาเชิญออกพยายามยั่วยุพยายามยั่วยุ ยั่วยุให้โมโห
แล้วก็เหมือนว่าให้โมโหอดใจไม่ไหวก็จะวิ่งใส่ แล้วแล้วแล้ว
แม่โดนโดนก็โดนแม่ก็โดนพระอาจารย์ก็โดนทั้งทั้งทั้ง
ฝ่ายปอก็ยังโดน ล่าสุดนะคะเรารู้ชื่อของทั้งครอบครัว
ทั้งห้าคนนี้แล้วนะคะ คนพ่อเนี่ยชื่อว่านายนัท ครับ
วุฒิพวงชมพูผู้หญิงผมทองในคลิปคือคนแม่
ชื่อนางสุชาดาพวงชมพูครับลูกทั้งสามคนเนี่ยลูกสาว
คนกลางนางสาวนัจจริยาพวงชมพูแล้วก็คนแรกที่แต่งตัวเป็นสามเณร
แปดปีที่แล้วนะคะซึ่งเขาก็ไม่สามารถจะเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดได้อยู่แล้ว
ตระเวนก่อเหตุแบบนี้เพื่อหาเงินประทังชีวิตในครอบครัวไปวัน
ครับ หลายคนอยากรู้ว่าแล้วตอนนี้จับได้หรือยัง
ครอบครัวหันศาห้าชีวิตนี้ไปอยู่ที่ไหนครับ
รายงานข่าวบอกว่าที่ลบบุรีเนี่ยเจอครั้งสุดท้ายก็คือตามในคลิปมิถุนายนหรือสามเดือนที่แล้ว
แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่า มีคนพบครอบครัวหรรษาเนี่ยมาเช่าคอนโดอยู่ที่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเหรอฮะ อยู่กรุงเทพอยู่เมืองหลวงเลยค่ะ
บางคนบอกอยู่ย่านซอยหาทัยราชบางคนก็บอกว่าไม่นะเห็นอยู่ที่ย่านหนองจอก อืม
ก็ไม่รู้แหละว่าอยู่ตรงไหนกันแน่แต่เอาเป็นว่าจำหน้าเอาไว้แล้วก็ระมัดระวังตัวกันด้วย
ครับนั่นคือคำถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนห้าคนนี้